วันนี้ สิบสี่ ธันวาคม

ลอตเตอรี่ออก ก็เป็นงวดรองสุดท้าย ใช่แล้ว
เป็นวันแห่งความหวังอีกหนึ่งวันของใครหลายคนนะคะ
ถูกต้องฮะ ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดให้ชมถึงบ้านเหมือนเดิมนะครับ

เพราะว่าใกล้วันลอตเตอรี่ออกแบบนี้เนี่ย

ไปดูเรื่องของสภาพตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศไทย
แม้จะเป็นวันเสาร์วันหยุดนะครับเชื่อว่าก็คึกคักแน่นอน
ที่เกาะเจ้าแม่นาคีตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุง

ก็จะมีนักท่องเที่ยวมีประชาชนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
มาจากหลายพื้นที่ มาบวงสวงมากราบไหว้ขอพร
จากเจ้าแม่นาคีหลานพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลขอโชคขอลาบ
ก่อนที่จะถึงช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
หลังจากเสร็จพิธีเสร็จผู้ที่เขาเดินทางมาเขาก็ไปดูเลขมงคลกันนะครับ
เขาก็ไปส่องขันน้ำมนต์ไปดูน้ำตาเทียน
ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยคุณรัชพรเห็นไหม
อ่าเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ดูไม่ออก
ดิฉันไม่เคยดูออกเลยจริงค่ะต้องให้คุณทัศนัย
ลายนั้นเนี่ยเห็นหมดเลยทุกตัว ทัศนัยไปทุกที่
ไปทุกที่เห็นทุกที่เหมือนกันค่ะแต่ไม่รู้ว่าถูกทุกที่ไหมนะ
เอาไปดูกันต่อนะคะชาวบ้านนับร้อยคนในหมู่บ้านหนองใหญ่
ตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
เขามารวมตัวกันร่วมพิธีอันเชิญรูปปั้นพญานาคพ่อแม่ลูกสามตน
ก็คือปู่เพชรรัฐย่าศรีเมืองแล้วก็นาคีศรีรดาค่ะ
เป็นการอัญเชิญรูปปั้นจากโคนต้นมะม่วงน้ำดอกไม้
มุมกำแพงที่พักสงฆ์บ้านหนองใหญ่ไปประทับที่สาราทรงไทยที่สร้างให้ใหม่
มีการนำข้าวของเครื่องเส้นไหว้มาถวายกันเยอะแยะเลยนะคะ
เขาบอกว่าที่ต้องทำพิธีกันเนี่ยเพราะว่า
พญานาคพ่อแม่ลูกสามตนเนี่ยให้โชคลาภกับชาวบ้านมาสองงวดติดแล้ว

พอเสร็จพิธีค่ะชาวบ้านก็มาแล้วค่ะ

ส่องทูบที่ร่างทรงจุดแล้วปักเอาไว้หน้าศาลอืม
เดี๋ยวนี้นอกจากน้ำตาเทียนแล้วทูบก็มีเป็นตัวเลขเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าได้เลขกันไป เขาจะดูควันธูป
นั่นแหละดูหมดเลยนี่อันนี้ก็เป็นช่วงระหว่างทำพิธี

เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูจะมีทูบที่เขาไปส่อง
อันนี้นี่เนี่ย อ่ามีต้นไม้ ซึ่งพื้นที่เดิม
ข้างต้นมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยเขาบอกเมื่อก่อนมันเป็นสระเก่าโบราณ
แล้วต่อมาพระถมดินเพื่อสร้างสาราอเนกประสงค์
ไม่นานก็มีร่องรอยปรากฏที่หลังคาเหมือนกับรอยพญานาคค่ะ
ร่างทรงบอกเลยว่าพญานาคเคยอยู่ในสระ
พอถูกถมดินก็เลยต้องหนีมาอยู่ใต้ต้นมะม่วง
เขาบอกว่ายอดมะม่วงดูเหมือนเสียญพญานาคด้วย
เป็นพญานาคพ่อแม่ลูกสามตนนะคะ

แต่เราต้องไปแล้วฮะเราต้องไปพยาวฮะ
จะพาไปพยาวครับเดี๋ยวดูฮะที่วัดศรีเมืองมูล
บ้านคาล่างหมู่เก้าตะบนป่าซางอำเภอดอกคำใต้
ชาวบ้านมากันเยอะครับเพราะว่าที่นี่มีต้นตะเคียนทองโบราณ
นี่ฮะอายุกว่าสามร้อยปีนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านบอกว่า
โชคลาภถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดที่ผ่านมากันเยอะไปหมดก็เลยมาแก้บนกัน
แล้วก็มาขอโชคลาภต่อด้วยเป็นการต่อยอดอ่า
เพราะว่าเราทำเศรษฐกิจอะไรเนี่ยเราทำธุรกิจเราต้องต่อยอด

ก็ใช้แป้งมาลูบมาถูต้นตะเคียนทอง ค่ะ
ก็แล้วแต่จะเห็นฮะบางคนก็เห็นตัวเป็นตัวเลขนู้นตัวเลขนี้
แล้วแต่จุดที่ไปถูด้วยนะคุณ นี่บางคนถูแล้วมันดูแล้วมันเห็นไม่ชัด
ก็เอามือถือถ่ายไป แล้วไปวิเคราะห์กันอีกทีที่บ้านเนอะ
เดี๋ยวไปถ่างดูที่บ้านอีกที ไปช่วยกันให้ทุกคนช่วยกันวิเคราะห์
เวลาอีกสองคืนนี่ฮะ นี่เหรออุ้ยคุณ ทำไมฮะ
เห็น เห็นแป้ง เห็นแป้ง เห็นอะไร ก็ใช่เห็นแป้งเราใช้แป้งก็ต้องเห็นแป้ง
อะต่อค่ะยังไม่หมดคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตราดค่ะ
สารเจ้าแม่ทัพทิมคลองใหญ่สารนี้เป็นสารเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขานับถือกันมานานแล้ว
ก่อนที่เขาจะเตรียมงานกันเขาต้องมาทำความสะอาดกันค่ะ
เป็นงานร่วมสืบสารวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นและส่งเสริมการท่องเที่ยว
ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มาทำความสะอาดตกแต่งสถานที่กันใหญ่เลย
แล้วชาวบ้านนะคะเขาเขียนข้อความขอพรบนแผ่นไม้สี่เหลี่ยมขนาดสองคูณสามนิ้ว
อธิษฐานกันแล้วก็ไปแขวนไว้หน้าศาลส่วนใหญ่ก็จะเขียนบอกขอให้การงานสำเร็จ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัย มันพื้นพื้นไปแบบนั้นโลกไม่จำ
คุณดูใบนี้ค่ะ ข้อความของนายสมนึกวิสุทธิ์เขียนไว้บอกว่า
ขอให้มีโชคลาภด้วยเถอะแล้วก็มีตัวเลขสองตัววงกลมสีแดงเอาไว้
คือต้องมีคนไปถามเขาเลยว่านี่คุณกำลังบังคับเจ้าแม่อยู่เหรอคะ
หรือว่าเกิดอะไรขึ้น คือวงกลมหนึ่งเจ็ดเอาไว้ อืม
คือไอ้ขอเนี่ยทุกคนก็ขอหมด แต่คนนี้เหมือนกับบอกว่า ใช่
ต้องเป็นเลขนี้นะ พอซื้อแล้วหรือเปล่าอืมเออฟังเสียงเขาสิทำไม
ก็ซื้อไปเยอะ
เอ่อเจ้าแม่ทับทิมทุกปีทุกปีในเดือนธันวาตั้งใจไว้แล้วแต่ให้ออกเดือนเจ็ดแล้วกัน
นี่

พี่สมนึกไม่เกรงใจเพื่อนที่มา

เพราะฉะนั้นเจ้าแม่งวดนี้ขอให้ผมได้มีโชคลาภด้วย

โอ้โหเจ้าแม่แขกเยอะเลยนะ

ทุกผู้ชมครับไปดูเรื่องที่น่ายินดีครับ

ที่ตั้งท้องนะฮะวัยสามสิบสามปีนะครับ

กู้ภัยมาถึงจะพาไปส่งโรงพยาบาล

คลอดฮะคลอดลูกชายออกมา

ตัดสายสดือก่อนนำส่งโรงพยาบาล
ทั้งแม่ทั้งลูกตอนนี้ปลอดภัยดีนะครับ

ขอไข่สรศรี

ขอไข่กอไก่ขอไข่สองเนี่ยเหรอ?
บอกเพิ่มก็ได้เก้าเก้าหกสามชนบุรี

แค่นี้เองกำกักอยู่ได้

ที่อำเภอสรรปะตองจังหวัดเชียงใหม่

จำได้ไหมคะที่มันเป็นกระแสอยู่อะ

ก็มาวัดเยอะเลยค่ะมาขอพร
พระอริยสงฆ์เก้ามหาเถระเกจิชื่อดัง

ครูบาศรีวิชัยหนักสองตันเป็นประธานที่ลาน

กราบไหว้พระศิวรีองค์ใหญ่ให้มีกินมีใช้ไม่หมดสิ้น
ลานพระประจำวันเกิดไปตีคล้องยักษ์แสนหา
ลอดท้องช้างคู่ประจำบารมีพระนเรศวร
หญิงลอดซ้ายชายลอดขวา
ไปตีระคังหลวงนเรสวนปราบหงษา
แล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรพระนาคปรกมหาจักรพรรดิเงินล้าน
สั่นกระดิ่งเก้าครั้ง